เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ อยู่ดีๆรายการของเรามันก็สดใสขึ้นมาทันที
หนูมาคนเดียวมันไม่สดใสเหรอ หนูมาปลายปลายก็สดใสมาก
แต่ต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ไอ้ตุ้ยอะมันง่วงนอนมาก
อยู่ดีๆตามันแบบสดใส ขึ้นมาเลย สว่างขึ้นมาทันที

เพิ่มเป็นห้านะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหม

เดี๋ยวช่วยน้องเดี๋ยวช่วยน้อง ช่วยน้องช่วยน้อง

สวัสดีค่ะ นิวกมลชนกซื่อสุนทร อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานธนาคารค่ะ
เบื่อแล้วเป็นคนโสดอยากเป็นคนโปรดบ้างจังค่ะ

พุงเลยก็ได้ค่ะ มีพุงก็ได้ หมีก็ได้

คือแบบเดี๋ยวนี้มันมายุคหมีแล้วนะ

หน้านิวแล้ว สเปคครับป่ะ

ดีเลยคือ แบบว่า คือไอ้นี่อาการออก ดีเลยอะ ดี น้ำเสียงและสใจ มาก

คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา ครับ อยากให้เราสนิทกัน อ่า

กินผัก เอาใหม่เอาใหม่

ไปดูไปดีมากเหมือนได้หอยเลย

เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีเอาใหม่

พอนิวสวยปุ๊บมันเร้าใจ

จัดงานแต่งกับเราสองคนนะครับ เอา
ไปไกลเลย เว้ยไป ไกลเลย เอา ดิ

เพราะว่า ผมหูดับตามองไม่เห็นอะไรแล้วครับ

โอ้โห
โอเค

ยกสองมือเลย

โดยเฉพาะทั้งสองมือเลยมือขวาด้วย

การพูดการเจรจาสุขภาพก็ดีดีมาก

กล้ามากนะที่บอกว่าเป็นคนฉลาดอะมันยังจดอยู่ในมืออยู่เลยอะ
ถ้าอยากกินผัก

คู่ดีนี่คือนิวหรือเปล่าครับ อันนี้แล้วแต่คุณ อันนี้แล้วแต่คุณยิงไป ยิงก่อนแล้ว
คือเพื่อนจะเกลียดนะลิฟท์

เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหมฝั่งนู้นต้องอยากรู้เจ้าชู้

นี่เป็นคนรักรักง่ายเบื่อเร็ว
สมมุติถ้าเกิดว่าไปเที่ยวผับแล้วเจอพี่ปายอาจจะ
ส่งสายตาก่อน แล้วไงต่อแล้วจะถามว่าไง

แล้วเราจะเดินสวน เดินสวนอะเดินสวน ไม่ทัก ใช่

นี่คือเล่าให้ฟังว่าวางแผนไว้อย่างนี้

กูจำแล้วว่าไปทางนี้ไม่เหรอ เมาแล้วมืด
ผมจะไม่ไม่ไม่เคยขอไลน์ผู้หญิงในในผับหยอดเข้าไปก่อน

เขาไปทำงานแล้วมีผู้หญิงมาขอเบอร์ขอไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ

โอเคผมไป ให้ไลน์กับลูกค้ามาอะไรประมาณนี้ครับ

ใช่ครับว่าผมคุยถึงเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

จะแบบมีปัญหากันมากกว่านี้ครับ

ผมเห็นเขาเปิดตัวกันด้วยเจ้าบทเจ้ากรอน

ถามแบงค์ด้วยดีกว่า เจอนิวครั้งแรก เออเอาดิ
กจะอุทานว่าอะไร ถึงหน้าตาผมจะเหมือนโจรแต่ผม
โยนไปจุดซ่อนเร้นนะครับ พี่โรเบิร์ตก็มา ถ้าแฟนคุณ โกรธคุณ คุณจะง้อเขาด้วย

นาคตเธอไม่สดใสเลยทำแบบนี้

โอ้ยนี่ของกูเนี่ย

คือคุณคิดว่าการสื่อสารด้วยการสัมผัสดีกว่า
ที่เขาทำแล้วทำแอบเผลอยิ้มอะค่ะ
คุณ ชอบกิริยาท่าทางของผู้หญิงแบบไหน อันนี้